ที่อุดรธานีอันนี้เป็นคุณแม่นะครับคุณแม่เนี่ยทราบข่าวจากเพื่อนแรงงานไทย บอกว่าลูกชายนั้นถูกยิงตายครับ แล้วก็มีการเผาร่างด้วยนะเหลือแต่โครงกระดูกครับทำใจยากมากแต่ก็ ยังอยากให้มีปาฏิหาริย์นะคือคืออย่างนี้ คือที่อำเภอบ้านผือที่อุดรธานีนะคือญาติญาติมาให้กำลังใจฮะคุณผู้ ชมพี่กระเต็น คุณถนอมจำปาสิมอายุห้าสิบห้าปีนะฮะคุณถนอมเนี่ยเป็นแม่ของคุณศักดิ์สิทธิ์ อายุสามสิบแปดปีครับ ค่ะ อืม
ในอิสราเอลที่ถูกระบุว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์การสู้รบ เพราะว่าถูกยิงแล้วก็ถูกเผาครับเหลือแต่โครงกระดูกภายในที่พักคนงานคุณถนอมบอกว่า คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นลูกคนโตครับไปทำงานอยู่ในไร่ส้มที่ฉนวนกาซาครับ สักประมาณสี่ปีคือตรงบริเวณนั้นนะนะได้เงินเดือนประมาณ สี่ห้าหมื่นครับพอเกิดเหตุสู้รบ ตนก็ภาวนาให้ลูกปลอดภัย บ่าย
ที่เจ็ดตุลาครับก็ติดต่อไม่ได้อีกวันที่เจ็ดคือวันแรกที่ฮามาสเริ่มเปิดฉากโจมตีนะครับพอวันที่แปดวันอาทิตย์ครับเพื่อนลูกชายเนี่ยไลน์มาบอกว่าให้ทำใจเพราะว่าลูกชายโดนยิงและปาระเบิดใส่ที่พักจนไฟไหม้เหลือแต่โครงกระดูกครับตนเนี่ยอยากจะให้มีปาฏิหาริย์นะครับไม่อยากให้ศพนั้นเป็นศพลูกครับเดี๋ยวฟังเสียงทางคุณถนอมหน่อยนะครับ

คุณผู้ชมครับ ญาติของทางคุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้มีการวีดีโอคอลนะฮะ
ไปสอบถามสถานการณ์กับทางคุณกรวิทย์นะฮะ คุณกรวิทย์นั้นเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลครับ
เป็นเพื่อนร่วมงานของทางคุณศักดิ์สิทธิ์ และคุณกรวิทย์เนี่ยเป็นคนที่เห็นคุณศักดิ์สิทธิ์
เป็นคนสุดท้ายครับก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าตอนนั้นชวนพิสิทธิ์ครับ
หนีออกจากที่พักไปซ่อนตัวที่หลุมหลบภัยเพราะฝ่ายนั้นบุกเข้ามากราดยิงครับ
แต่ว่าทางตัวคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอยู่ที่ที่พักปลอดภัยกว่า
โยนระเบิดใส่ที่พักแล้วก็มีไฟไหม้เกิดขึ้น
ก่อนที่ทหารอิสราเอลจะมาเคลียร์พื้นที่และพาตนไปตรวจสอบว่ามีใครเป็นอะไรบ้างตอนนั้น
เขาเดินไปดูห้องหมายเลขห้าครับ ไปเจอโครงกระดูก ที่คาดว่าเป็นคนไทยนะครับ
อีกสิบศพเนี่ยเป็นชาวเนปาลนะครับโดนยิงแล้วก็อีกสี่คนถูกจับไปเป็นตัวประกัน นะครับ
ซึ่งบริเวณห้องหมายเลขห้าคุณผู้ชมครับที่เจอโครงกระดูกนั้น
เป็นห้องของคุณศักดิ์สิทธิ์ฟังเสียงคุณกรวิทย์ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนคุยกับพี่สิทธิ์เองบอกว่า พี่สิทธิ์เราขับรถไถออกไปข้างนอกดีไหม
ผมว่ามันไม่ปลอดภัย เพราะว่ามันมันที่ที่พังมันเป็นแค่ สังกษีกั้น
แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าแผ่นอะไรก็ไม่รู้ครับมีโฟมข้างในแล้วก็สังกะสีกั้นไว้แค่นั้น
มันกั้นระเบิดไม่ได้ พี่สิทธิ์เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเราหลบอยู่ข้างในนี่แหละ
เขาก็เลยไปอยู่ข้างในแต่ผมมาไปหลบอยู่อีกที่หนึ่ง
มาชุดสองกระบะหนึ่งเนี่ยเข้ามาถึงแล้ว ยิงกาดยิงเผาเลยครับยิงเผาโดนระเบิดเลย ผมคิดว่าพี่สิทธิ์เขาคงเข้าไปอยู่ห้องหน้าเพราะห้องห้าห้องห้าห้องที่พบโครงกระดูกอะ พี่สิทธิ์เขานอนอยู่ห้องนั้นแล้วมันโดนระเบิดครับห้องนั้นมันโดนระเบิดมันพังไปทั้งแถบเลย อืมค่ะเนี่ยครับคุณผู้ชม
คุณกรวิทย์ท่านนี้แหละนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์กับทางรายการทางออนไลน์ด้วยที่ผมสัมภาษณ์ไปเมื่อวาน
ที่เล่าในเบรก แรก นะครับก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วในตอนนี้ นะครับ Newsroom อืม อืมค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับญาติญาติของแรงงานที่รอคอยฟังข่าวจากเมืองไทยกันทุกคนด้วยนะคะ ครับ